ใครมีลูกมีหลานนะคะต้องย้ำเตือนแล้วก็สอนไว้เสมอเลยว่า
ถ้ามีคนแปลกหน้าหรือว่าใครก็ตามที่เราไม่สนิท
มาชวนไปไหนอย่าไปเด็ดขาด
กรณีนี้ผู้ชายคนนึงค่ะมาหลอกเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี
บอกว่าไปนี่มามาด้วยกันเดี๋ยวจะพาไปดูหนัง
ทีนี้บ้านที่เกิดเหตุแหละทั้งตำรวจทั้งชาวบ้านก็ต้องมาปิดล้อมค่ะ
โดยชาวบ้านบ้านภูเหล็กที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มีตำรวจจากสพบ้านไผ่มาด้วยนะคะ
ปิดบ้านหลังนี้ปิดล้อมบ้านหลังนี้
ซึ่งเป็นบ้านของนายพงศธรร่มเย็นอายุสามสิบห้าปี
แล้วก็บอกว่าให้ออกมามอบตัว
เนื่องจากนายคนนี้เขาไปหลอกเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปีพามาที่บ้าน
ตำรวจใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณชั่วโมงนึง
จึงสามารถไปช่วยเหลือเด็กได้แล้วก็คุมตัวนายพงศธร

น้องเป็นคนเปิดประตูออกมาแล้วก็วิ่งออกมาด้วยความกลัวเลยค่ะ
ส่วนพอเข้าไปดูในบ้านนายพงศธร
นอนดูโทรศัพท์เอ้ยนอนดูทีวีโทรทัศน์

แล้วที่สำคัญคือ ทีวีไม่ได้เปิด แต่ทำเป็นนอนดูแบบนั้นน่ะ คุณ ครับอ้าว อ้าว
ทีนี้พ่อของเด็กก็เปิดเผยบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลูกออกไปเล่นกับเพื่อนตามปกติไปตั้งแต่เช้าเลย
แล้วก็อยู่จุดที่ลูกไปเล่นอยู่ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตร
ทีนี้ พ่อเห็นว่าลูกสาวซ้อนมอเตอร์ไซค์ของนายพงศธรไป

พอไปถึงบ้านนายพงศธรก็เรียกลูกสาวใหญ่เลย
เรียกทั้งนายพงศธรด้วยไม่มีเสียงตอบกลับ
ทีนี้ก็เลยไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านให้มาช่วยกันหน่อย

ลูกสาวบอกว่าตอนที่กำลังเดินกลับบ้านเจอกับนายพงศธร
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็เรียกให้หนูขึ้นรถไปด้วย
บอกกับหนูว่าเดี๋ยวจะพาไปดูหนัง
หนูก็เชื่อหนูก็ยอมขึ้นรถไปด้วย
พอไปถึงที่บ้านเนี่ยเขาก็ล็อกประตูบ้านแล้วก็พาหนูเข้าไปในห้องน้ำ
ทีนี้พอมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น
นายพงศธรก็บอกให้น้องใส่เสื้อผ้า
แล้วก็บอกว่าห้ามส่งเสียงเด็ดขาดเลยนะ
หลังจากนั้นนายพงศธรก็มานอนดูทีวีอยู่บนเตียง
อย่างที่บอกว่านอนแบบไม่เปิดทีวีค่ะ
เสร็จแล้วก็ให้เด็กเป็นคนออกมาเปิดประตู
ตำรวจก็รวบตัวได้แล้วก็นำไปสอบสวนนะคะ
ส่วนเด็กก็จะถูกส่งไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด

แล้วหลังจากนี้ก็จะแจ้งข้อหากับนายพงศธรต่อไปด้วยนะคะ